มาดูเรื่องของประมงกันบ้างต้องจดไว้เลย

เรือประมงที่จะออกทำประมงเชิงพาณิชย์เนี่ย
จะต้องขอใบอนุญาตเชิงพาณิชย์ค่ะ
ไม่อย่างนั้นผิดกฎหมายประมงนะคะ
ซึ่งความผิดนี้ก็มีโทษปรับสูงสุด สามสิบ ล้านบาท
รวมถึงยึดเรือประมงและถอนใบอนุญาตทำประมงด้วยค่ะ
โดยนายวิมลจันทรโรไทยอธิบดีกรมประมงก็เปิดเผยนะคะ
ว่าเจ้าของเรือประมงที่ออกทำประมง
จะต้องขอใบอนุญาตการทำประมงพาณิชย์
ตามพระราชกำหนดการประมงปี สองพันห้าร้อย
โดยจะต้องยื่นคำขอรับใบอนุญาตที่สำนักงานประมงพื้นที่
หรือว่าที่ว่าการอำเภอที่มีอนาเขตติดทะเล
ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มีนาคมนี้ค่ะ
ซึ่งผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนจะสามารถออกจับปลาได้
ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนี้เป็นต้นไป
แต่ถ้าหากฝ่าฝืนมีโทษสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ ล้านบาทค่ะ
รวมทั้งอาจจะถูกยึดเรือประมง
แล้วก็ถอนใบอนุญาตทำประมงด้วยนะคะ
ส่วนการกำหนดปริมาณการจับสัตว์น้ำในปีนี้
กำหนดเอาไว้ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น ตัน
ฝั่งอ่าวไทยนะคะ หนึ่ง ล้านหนึ่ง หนึ่ง แปด พัน เจ็ดร้อยสี่ ตันค่ะ
แบ่งเป็นสัตว์น้ำหน้าดิน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ตัน
ปลาผิวน้ำ สองแสนสามหมื่นแปดร้อยสาม ตัน
และปลากระตัก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ด ตันค่ะ
สำหรับฝั่งอันดามัน สามแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อย

ก็แบ่งเป็นสัตว์น้ำหน้าดิน สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ตัน
ปลาผิวน้ำอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบหก ตัน
แล้วก็ปลากระตักนะคะ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ ตันค่ะ
ซึ่งในการกำหนดปริมาณของเรือแต่ละลำ

โดยคำนวณจากความสามารถในการจับสัตว์น้ำ

สามารถจับปลาได้ สองร้อยห้าสิบ วันต่อปีค่ะ